สูญเสียดารานักแสดงอาวุโสฝีมือคุณภาพถึงสองท่าน

คุณยายอีทสินีนาฏโพธิเวศ

คุณชรณอายุทยาแล้วก็เป็นคุณยายของดีเจ
แสดงหนุ่มแมนพัฒพลพัฒนพลนะคะก็เป็นที่รู้จักกันดีของแฟนละครจากบทอาม่าในซิทคอมเรื่องดังอย่างเฮงเฮงเฮงค่ะได้ลาโลกนี้ไปอย่างสงบด้วยโรคชรานะคะในวัย แปดสิบเก้า ปีเมื่อเวลา สองนาฬิกานั่นเองค่ะ

วงการบันเทิงก็ต้องพบกับข่าวเศร้าอีกครั้งนะคะ

คุณพิมพันธ์บูรณพิมพ์หรือว่าป้าติ่ง

สาขาตลกหญิงยอดเยี่ยมประจำปี สองพัน

หนังและละครได้เสียชีวิตลง

โดยจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดป่า

เวลาบ่ายโมงตรงค่ะ ซึ่งทาง
ด้านเพื่อนร่วมวงการอย่างตุ๊กดวงตาตุงคมณี

ด้วยการโพสต์ภาพที่ได้ถ่ายกับนักแสดงอาวุโส

พร้อมกับบรรยายความรู้สึกว่าเสียใจมาก

ขอให้ป้าหลับสบายนะจ๊ะป้าติ่ง
แล้วก็ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดง
ความอาลัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ

โหหลายเรื่องจริงๆถ้านับมากมายค่ะ
นับนิ้วกันเนี่ยนับไม่พอแล้วก็ถ้านับเป็นจำนวนคงโอ้โหมากมากจริงนับไม่ได้นะคะ
และได้ฝากความรู้สึกดีเอาไว้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะจากบทละครต่างที่ทั้งสองท่านได้ฝากเอาไว้นั่นเองนะคะ
เชื่อว่าหลายคนคงยังคิดถึงผลงานการแสดงของทั้งคู่ค่ะ